ยุคที่สถานการณ์โควิดระบาดแบบนี้นะคะต้องบอกว่างานในวงการบันเทิงเนี่ยหดหายไปหมดเลยนะคะ
รวมไปถึงหมอลำอย่างแม่นกน้อยอุไรพรด้วยงานแสดงเนี่ยถูกแคนเซิล
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาแสดงอีกเมื่อไหร่นะคะ
แต่จะอยู่เฉยก็ไม่ได้คุณผู้ชมเพราะแต่ละวันที่ผ่านไปล้วนมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น
ไหนจะลูกวงอีกจำนวนมากสุดท้ายค่ะแม่นกน้อยเลยจำเป็นต้องผันตัวเองมาเป็นหมอลำออนไลน์
จัดแสดงสดให้แฟนได้ดูให้หายคิดถึงผ่านการไลฟ์ในเพจเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร
อาศัยมาลัยน้ำใจที่แฟนโอนเงินให้จะเรียกว่าเป็นมาลัยออนไลน์ก็ไม่ผิดนะคุณผู้ชม
แม้จะไม่ได้จัดใหญ่แบบเต็มวงเหมือนที่แฟนคุ้นเคยแต่ก็ทำให้คลายความคิดถึงเสียงเพลงเพราะจากวงเสียงอีสานไปได้บ้าง
ชมภาพการแสดงบางส่วนกันหน่อยค่ะ
ค่ะ ความแกร่งในใจเคยมี ถูกแทนที่ด้วยความหวั่นไหว
แค่ยกนิ้วกดโทรหาใคร ดูสิใจยังบ่มีแรงพอ
ดูสิใจยังบ่มีแรงพอ

ค่ะแม่นกน้อยยังบอกนะว่าคิดถึงแฟนเหมือนเดิม
แต่สถานการณ์โรคระบาดทำให้เราต้องเจอกันในรูปแบบนี้ไปก่อนนะ
รับว่าในหัวใจเนี่ยโหท้อแท้มากแต่ก็ต้องสู้
จากการแสดงสดผ่านโซเชียล
วงของแม่นกน้อยก็ยังทำทั้งน้ำปลาร้ากาแฟสบู่และน้ำพริกขายเพื่อหารายได้มาจุนเจือคนในวงค่ะ
ห่างหายจากแฟนหมอลำเสียงอีสาน ในหัวใจของแม่ทดท้อมาก
อันนี้เรื่องจริงค่ะ ทดท้อมาก คำว่าสู้ โอ้คำว่าเป็นกำลังใจให้เด้อแม่ตอนนี้
คำเป็นกำลังใจอะ คือต้องมีสายป่านกับเม็ดเงินที่จะต้องกินต้องใช้
มีสุอย่างค่ะ มีสุอย่าง ปัญหาชีวิตปัญหารายวัน
ก็สามารถที่จะไปอุดหนุนสินค้าต่างของแม่นกน้อยได้นะมีหลากหลายให้เลือกเลยแหละเนาะ ใช่ค่ะ
น้ำพริกปลาร้าก็มีนะคะน่าสนใจหลากหลายเมนูอยู่เหมือนกันนะคะ
ขยันแบบนี้ไม่อดตายแน่นอนค่ะคุณผู้ชม